ส่วนผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผนะครับ
คุณกรสิทธิ์พักโชตานนท์ครับก็ลงนามความร่วมมือกับนางบุษบายอดบังเตย
นายกสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในการใช้งบประมาณสนับสนุนสมาคม
เพิ่มขึ้นจากเดิมปีละ สิบหก ล้านบาทเป็น ยี่สิบ ล้านบาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

ทั้งหมดนะครับ แปดสิบ ล้านบาทด้วยการใช้ในการเตรียมทีมนักกีฬายกน้ำหนัก
เพื่อจะแข่งขันโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสอง โตเกียวเกมนะครับที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
ชิงถ้วยพระราชทานปีละสามรายการด้วยกันครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวกีฬาในช่วงค่ำวันนี้